ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ คราวนี้เป็นเหตุการณ์ที่โอ้เราก็เล่าข่าวอยู่บ่อยๆ กรณีรถฉุกเฉิน รถกู้ชีพกู้ภัยต่างๆ
คราวนี้มีกระบะมาตัดหน้าจนทำให้รถฉุกเฉินเนี่ยต้องเบรกกระทันหันแล้วในรถมีผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยจะหัวทิ่มอยู่แล้วคุณ ผู้ชมดูภาพกันหน่อยค่ะครับ อือฮึ ครับ
โอ้โหคุณผู้ชม คือจะเห็นภาพถ้าเกิดเป็นเฟรมใหญ่เนี่ยคือถนนข้างหน้า แต่ในเฟรมเล็กเนี่ยคือกล้องที่ติดอยู่ในรถที่มีผู้ป่วยอยู่นะคุณ ใช่ ค่ะโอ้โห ครับ อ่าฮะ คือเห็นภาพทั้งข้างนอกข้างในแล้วฮะ โอ้เนี่ย
คือเลี้ยวตัดหน้ารถเลยอะค่ะรถฉุกเฉินก็ต้องเบรกกระทันหัน
แล้วเห็นไหมผู้ป่วยที่นอนอยู่เนี่ยจอเล็กที่เห็นนะคะ
โอ๊ยก็ได้รับความกระทบกระทวนคือญาติต้องเอามือประคองไว้เลย
นี่รถฉุกเฉินคุณผู้ชมดูภาพอาจจะได้ยินเสียงแตร เนี่ยปิ้น
แบบนี้แต่ไม่ได้ยินเสียงไซเรนจริงแล้วรถฉุกเฉินคันนี้
เปิดไฟไซเรนอย่างเดียวไม่ได้เปิดเสียง
แต่ยังไงก็แล้วแต่คนที่ขับรถใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวัง
กระบะที่จะออกมาจากซอยจริงก็ต้องดูด้วยถูกไหม
แล้วคนเนี่ยแชร์คลิปนี้กันเยอะแสดงความคิดเห็นเยอะ
บางคนก็บอกว่าโอ้โหตัวเขาเนี่ยนะขับรถของโรงพยาบาล
แล้วเวลาที่มีคนไข้เนี่ยไม่ว่าคนไข้จะยังไงเนี่ย
จริงรถฉุกเฉินจะต้องเปิดสัญญาณไฟอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องของเสียงไซเรนเพราะมีคำถามไง
ถ้าเกิดฉุกเฉินจริงควรเปิดเสียงไซเรนด้วยหรือเปล่า
เรื่องเสียงไซเรนเนี่ยจะเปิดเมื่ออาการคนไข้เข้าข่ายสีแดง
สีแดงหมายถึงผู้ป่วยวิกฤตนะคะ
ส่วนที่เห็นในคลิปไม่ใช่ผู้ป่วยวิกฤตก็จริง
น่าจะรับจากโรงพยาบาลกลับบ้าน
หรืออาจจะรับจากบ้านแล้วไปส่งที่โรงพยาบาลตามหมอนัด
เลยไม่ได้มีการเปิดเสียงไซเรน
แต่การเปิดเสียงไซเรนเนี่ยนะจะไปเปิดมั่วไม่ได้
ยกเว้นกรณีที่ผู้ป่วยโทร หนึ่งหกหก
ศูนย์สั่งการประเมินอาการเบื้องต้นว่าอาการแบบนี้

รถกู้ชีพขั้นสูงพร้อมทีมแพทย์
ก็จะมีการรีบมารับตัวแล้วก็เปิดสัญญาณ
แต่ดิฉันว่าไม่ว่าจะเปิดเสียงไม่เปิดเสียง
คือเราก็ต้องให้เราก็ต้องให้รถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเขาไปก่อนอยู่แล้ว